สปุ๊กนิกกุ๊กกิ๊กกุ๊กก๊อกแก๊กก๊อกก๊อก

ดันนะคะลูกสาวค่ะน้องแตงไทย
คุณผู้ชมเป็นตลกตามรอยคุณพ่อแล้วค่ะ

แต่ทำไมคุณพ่อเลี้ยงไปเลี้ยงมากลายเป็นตลกซะงั้นค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐขอเปิดใจพ่อแจ๊ดหน่อย
ให้สัมภาษณ์กันแบบว่าคุณผู้ชมนี่

นะคะลูกสาวน่ารักคุณผู้ชมนึกว่าจะขายสวยขายความคิ้ว

จับลูกสาวมาเต้นฮาฝึกปุ๊กตลก

คุณพ่อบอกเลยอนาคตไกลแน่นอนดูแววแล้วนะคะ
น้องแตงไทยสายฮาตามรอยคุณพ่อแน่ค่ะ
ไม่ใช่แค่สายตลกตามคุณพ่อนะคะ
ตอนนี้ขอเป็นยูทูปเปอร์ตัวน้อยแล้วนะคะ
ก็คือพี่แตงโมนะคะพี่สาวแล้วก็น้องแตงไทย

ชื่อมิสแตงไดอารี่คุณพ่อบอกเลยนะคะเห็นแล้วก็ชื่นใจ
ลูกโตขึ้นได้ทำงงทำงานหารายดงรายได้ด้วยนะ

อยากทำก็ไปทำแต่ว่าให้ดูในความดูแลของเราอะไรอย่างนี้
เขาก็ดีใจแรกแหละจะแต่งเพลงเสร็จก็จะเปิดตัวตัวเขาด้วย
ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อ๋อค่ะ เลี้ยงลูกเป็นตลกอย่างนี้ปะคะเด
ก็อยู่ที่เขาชอบแล้วแหละแต่ดูท่าตรงจะมาทางเนี้ย อยากเป็นตลกอยากเป็นตลก ลูกสาวอยากเป็นตลกจริงๆ
กล้าแสดงออกนะพอตอนมาสัมภาษณ์เนี่ยพอพ่อเรียกมาก็แบบว่า

ไม่คือนางจะเอาแมวมาโชว์หลายรอบแล้ว

อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมไม่ถามไม่ได้จริงนะคะ
เพราะว่าสถานการณ์โควิดระบาดรอบนี้มันหนักมากจริงค่ะ
เราได้เห็นนะคะครอบครัวแจ๊แจงเนี่ยหาทางช่วยเหลือ
บุคลากรทางการแพทย์ทั้งพี่น้องประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบแบบไม่หยุดเลยค่ะ
ทั้งคู่บอกว่าควักกระเป๋าเนี่ยช่วยหมดไปเยอะมากค่ะ
จำนวนเงินจำไม่ได้หรอกนะแต่ก็เต็มใจเต็มที่ทุกครั้งค่ะ
เพราะเข้าใจหัวอกคนที่ต้องลำบากเห็นแล้วก็อดช่วยไม่ได้จริงค่ะ
มือของผู้ให้กับมือของผู้รับเนี่ย อืม
มันมีความสุข มันมีความสุขทั้งคู่นะ
เท่าที่เรามีกำลังคือถ้าใครมาบอกก็ช่วย
ไหวก็ไหวไม่ไหวก็ต้องขอโทษด้วย
ตบมือให้จริงนะคะแล้วก็เมื่อวานที่ได้พูดคุยกัน
เป็นวันครบรอบแปดปีแต่งงาน
คือตอนที่สัมภาษณ์บอกไม่มีไม่มีจริง
ล่าสุดคุณผู้ชมตกดึกนะคะดิฉันโอ้โห

จัดเต็มจัดหนักคลิปนี้คุณผู้ชมนะคะ
รับบทสามีพ่อบุญทุ่มไปเลยจ้า

ทั้งสร้อยเพชรทั้งช่อดอกไม้แบงค์พันช่อบิ๊กเบิ้มเนี่ยคุณผู้ชมนี่

คุณแจงโพสต์ข้อความถึงกับน้ำตาไหลพลากเลยค่ะ
เพราะว่าสิ่งของไม่ได้สำคัญเท่าความรักเหมือนปีแรกที่คบกันนะคะ
บอกว่าปีนี้ครบรอบแปดปีที่แต่งงานกันสิบปีที่คบกัน
แจ๊ดทำได้ทุกอย่างที่พูดทำให้ผู้หญิงคนนี้ภูมิใจมาก
ขอบคุณที่เป็นสามีที่ดีเป็นพ่อที่ดีนะคะ

ซึ่งดิฉันก็ทักไลน์ไปถามนางอยู่นะคะว่าแจ๊ดแจ๊ดตกลงได้เท่าไหร่วะ
อยากรู้ว่าราคากำไรเพชรน่ะเท่าไห

ว่ามีราคาเนี่ยมีราคาเท่าไหร่กำไรเพชรเนี่ยพี่แจ๊ค

แจงนางยังไม่ตอบนางติดเกมอยู่ตอนนี้